คุณผู้ชมฮะเอามีข่าวดีสำหรับคนที่ฝันอยากมีบ้าน
เพราะถ้าท่านจะกู้เงินซื้อบ้านกู้ได้เต็มจำนวน
เมื่อก่อนมันกู้ได้ไม่เต็มร้อยก็ต้องหาเงินมา

ถ้ามีข่าวดีแบบนี้นะน่าสนใจจริง

หลอกลวงร้านค้าให้ลงทะเบียนเกี่ยวกับคนละครึ่ง
ทั้งหมดทั้งมวลติดตามรายละเอียดได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ถึงไม่ใช่คนมีบ้านคนไม่อยากซื้อบ้าน

เพราะข่าวที่จะขีดเส้นใต้ต่อไปนี้
เป็นเรื่องที่จะทำให้ภาวะเศรษฐกิจ

ท่านดูหัวข่าวสองข่าวนี้
ธนาคารแห่งประเทศไทยปลดล็อก
สินเชื่อที่อยู่อาศัยกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉบับพาดหัวว่าปล่อยผี
กู้เงินซื้อบ้านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกหลังทุกกลุ่มไม่ต้องดาวน์

ลองฟังเนื้อหารายละเอียด
จากผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
คือคุณรุ่งมลิกมาศ
ท่านเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
ท่านบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้ผ่อนคลายเกณฑ์มาตรการกำกับดูแลสินเชื่อที่อยู่อาศัย

โดยจะขยายเพดานขอสินเชื่อที่อยู่อาศัยได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
กู้เงินได้เต็มมูลค่าหลักประกันไม่ต้องมีเงินดาวน์
จะครอบคลุมทุกกลุ่มทั้งบ้านใหม่บ้านมือสองบ้านรีไฟแนนซ์

อันนี้จะมีผลมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
แล้วท่านคิดว่ามาตรการที่ว่านี้
มันจะเติมเงินสินเชื่อใหม่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ประมาณห้าหมื่นล้าน
เป็นการกระตุ้นกำลังซื้อและกระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วย
ทีนี้ถ้าย้อนไปดูของเดิม
ของเดิมเนี่ย ถ้าเป็นบ้านหลังแรกมีมูลค่าไม่เกินสิบล้าน
ก็จะปล่อยสินเชื่อให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เฉพาะหลังแรก
แต่ว่าถ้าเกินสิบล้านก็ปล่อยไม่เกินเก้าสิบ
ส่วนบ้านหลังที่สองปล่อยสินเชื่อ
ขณะที่บ้านหลังที่สามขึ้นไปจะปล่อยสินเชื่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหลักประกัน
ก็เลยจำเป็นจะต้องหาเงินดาวน์ในส่วนที่เหลือ
ทีนี้นี่เป็นมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทย
ทีนี้คนทั่วไปก็คิดว่าเอ้าแล้วเป็นมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทย
จะต้องไปกู้จากธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ใช่ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาควบคุมกำกับธนาคารพาณิชย์ทั้งหมด
ธนาคารของภาครัฐของเอกชนเขากำกับหมด
ฉะนั้นเมื่อมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาอย่างนี้
ธนาคารทั้งหลายก็ต้องปฏิบัติตาม
ทีนี้ถามว่าเมื่อมีมาตรการนี้ออกมาเนี่ยผลตามมาจะเป็นยังไง
ทำไมเราต้องตื่นเต้นกับเรื่องนี้
ลองฟังคุณดอนนาคอนทัพผู้อาวุโสฝ่ายสถิรภาพระบบการเงิน
ของธนาคารแห่งประเทศไทยขยายความต่อว่า
ไอ้การผ่อนปลนหลักเกณฑ์ที่ว่านี้ ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์
ซึ่งเป็นการกระตุ้นแบบเฉพาะจุด เรียกว่าเป็นนาทีทอง
เพราะจะมีผลถึงสิ้นเดือนถึงสิ้นปีหกห้า
หลังจากเศรษฐกิจไทยได้ผ่อนจุดผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว
แล้วจะต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก่อนจะสู่การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะต่อไป
อันนี้ก็อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของคนที่อยากมีบ้าน
และเป็นข่าวดีของคนที่มีความหวังว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้น
อธิบายว่าถ้าคนซื้อบ้านได้ง่ายกู้เงินได้ง่ายเต็มวงเงิน
วงการบ้านจัดสรรก็จะคึกคักขึ้นมาอีก
แล้วจะมีผลต่อเนื่องตามมา ต่อ การกระตุ้นเศรษฐกิจต่อการจ้างงาน
เอาอย่างนี้เข้าใจง่ายนะครับ
ถ้าคนกู้เงินได้ง่ายกู้ได้เต็มเขาก็จะตัดใจซื้อบ้านได้ง่ายขึ้น
บริษัททำบ้านจัดสรรทั้งหลายเขาก็ขยับตัวมากขึ้น
หลังจากมันซบเซามาในช่วงที่ผ่านมา
ปลูกบ้านสร้างบ้านมากขึ้นก็ต้องจ้างงานในการก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้น
คนทำงานก่อสร้างก็จะได้ทำงานกันมากขึ้นเศรษฐกิจก็หมุนเวียนมากขึ้น
ปลูกบ้านสร้างบ้านกันมากขึ้นวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหลายเนี่ย
มันก็จะต้องขายดีขึ้นบริษัทที่ผลิตวัตถุก่อสร้างทั้งหลายทั้งปวง
ก็จะได้งานมากขึ้นได้ผลิตสินค้ามากขึ้น
โรงงานผลิตสินค้ามากขึ้นเขาก็จ้างคนงานเพิ่มขึ้น
เห็นไหมฮะมันตามมาเป็นลูกโซ่ และเมื่อปลูกบ้านสร้างบ้านมากขึ้น
บริษัทที่เขารับตกแต่งภายในก็จะได้ทำงานมากขึ้น
มีลูกน้องมีลูกจ้างมากขึ้น วัสดุที่ใช้ในการตกแต่งบ้านทั้งหลาย
ก็พลอยขายดีขึ้นพอเราขายดีขึ้นโรงงานผลิตก็คึกคักขึ้น
พวกแอร์พวกหลอดไฟ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหลายก็ขายดีขึ้น
โรงงานก็จะขยับขยายจ้างงานคนมากขึ้น
เศรษฐกิจจะหมุนเวียนมากขึ้นนี่เห็นไหมฮะ
ผลพวงจากการมีบ้านสร้างบ้านมากขึ้นเนี่ยโอ้โหมันเป็นไล่เป็นลูกละนาดไปหมดเลย
ที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นผมถึงบอกว่าอันนี้ไม่ได้เป็นข่าวดีเฉพาะคนมีบ้าน
แต่เป็นข่าวดีสำหรับคนที่อยากเห็นเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันขยายตัวมากขึ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เป็นลูกโซ่ตามมา
นี่ประเด็นหนึ่งทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่คุณบุ๊กเกริ่นไว้เมื่อสักครู่ ต้องรีบขีดเส้นใต้บอกข่าว
เพราะว่ามิจฉาชีพออนไลน์มาอีกแล้ว คราวนี้มาแบบนี้ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือ แจ้งคืนภาษีเอาเรื่องแรกก่อน
ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่า
โดยส่งลิงก์ปลอม ให้กรอกข้อมูล เพื่อให้เรายืนยันตัวตนแล้วนำไปทุจริตโอนเงินออกจากบัญชีลูกค้า
เราเห็นถ้าเราไม่กรอกข้อมูลเดี๋ยวคิดว่าจะไม่ได้สิทธิ์ เรื่องนี้เนี่ยทางธนาคารกรุงไทยเขายืนยันว่า
เขาไม่ทำเขาไม่มีถ้ามีแล้วไม่ใช่อย่าไปยุ่งฉะนั้นก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังในการให้ข้อมูลส่วนตัว
และข้อมูลสำคัญทางการเงินที่ไม่ควรเปิดเผย เช่นบัตรประชาชนรหัสหลังบัตรเลขหน้าบัตรอะไรพวกเนี้ย
กรเนี่ยได้โอนเงินคืนภาษีเข้าบัญชีธนาคาร
แต่มีเงื่อนไขว่าให้ท่านยอมรับคำขอกองทุนภาษี
เงินเข้าไปให้ท่านในบัญชีอ้าว บางคนบอกเออดี อยู่
อยู่ได้ เขากรมสรรพากรจะโอนภาษีคืนมาให้ เขายืนยันว่าไอ้
ประเภทนี้เป็นอีเมลปลอมอย่าโลภ อย่าไปเชื่อ อย่าทำตาม แล้ว
เดี๋ยวจะสูญเสียทรัพย์สิน แล้วถ้ามีข้อสงสัยให้ถามไปที่
สำนักงานสรรพากรทุกแห่งทั่วประเทศ แต่ว่าไม่ต้องถามหรอก
ถามไปโทรก็ติดต่อก็ไม่ได้สะดวกเอาเป็นว่าอย่าไปยุ่ง
คือเห็นอะไรที่คิดว่าเอ๊ะอยู่ดีเราจะได้เงินอยู่ดีเขาจะ
คืนเงินให้ให้คิดไว้ก่อนว่าเป็นข้อความเท็จแล้วพอ
ไปเผลอไผลเข้ามาก็นั่นแหละที่เป็นข่าวอะเงินก็ถูกดูด
เห็นข่าวแล้วก็เอามารีบรีบเตือนหน่อยครับมันมิจฉาชีพออนไลน์
มันน่ากลัวมากจริงครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ